เราก็จัดเต็มจัดต่อกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเมนูเส้นนะคะ
ซึ่งถ้าพูดถึงเมนูขึ้นชื่อของโคราชก็จะนึกถึงผัดหมี่กันใช่ไหมคะ

แต่ว่ามันก็จะมีหลายอำเภอที่เขาทำอย่างผัดหมี่พี่มายค่ะ
ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยแล้วก็น่ารับประทานมาก
ไปดูดีกว่าว่ามันมีความเด็ดความดีขนาดไหนนะคะ
สำหรับเมนูผัดหมี่โคราชสูตรโบราณที่เรียกว่าผัดหมี่พี่มายนี่นะคะ
อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าคั่วหมี่ปลาย่างเมืองพิมาย
นี่วิธีการทำเอาให้ดูตั้งแต่ต้นนะคะ
เอาคือปลาย่างเนี่ยมาแกะเอาแต่เนื้อตั้งกระทะใส่น้ำมันหมูลงไป
จากนั้นก็นำหอมแดงมาทุบแล้วก็นำไปผัดให้หอม
จากนั้นใส่เนื้อปลาย่างลงไปทอดนะคะ
เพิ่มความหอมด้วยสิ่งที่เรียกว่าเป็นเครื่องเทศ
แล้วก็ใส่เต้าเจียวให้มีความเข้มข้น
ซอสปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายใส่เข้าไป
คลุกให้เข้ากันตามด้วยน้ำมะขามเปียกแล้วก็พริกป่นนะคะค่ะ
จากนั้นก็เติมน้ำสต๊อกเปิดไฟแรงรอให้เดือดใส่เส้นหมี่ลงไปผัด
ผัดจนนิ่มตามด้วยผักคณะแล้วก็ถั่วงอก
ผัดให้สุกแต่เสร็จแล้วก็ตอกไข่เป็ดและไข่ไก่ยางละฟอง
ละเลงละเลงละเลงให้สุกนะคะ
นำหมี่ที่ผัดไว้คลุกผสมกับไข่
แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยจ้า
เห็นแล้วอยากกินมาก
ฟีลลิ่งเหมือนแบบอยู่หน้าเตาคุณไปผัดกับเขาด้วย
โอ้กลิ่นมาถึงนี่เลยเนี่ยเป็นไงล่ะ
มันฉุนถึงนี่เลยแสดงว่าอร่อยมาก
อร่อยแน่นอนค่ะเพราะว่าผัดหมี่พิมายเนี่ยนะ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันต่างจากหมี่โคราชหรือเปล่า

ใช่เพราะชาวพิมายเขาทำเส้นเอง
คือจะทำมาจากแป้งข้าวเจ้าล้วน
มันจะต่างจากหมี่โคราชที่ใช้แป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งข้าวเหนียว
เพราะฉะนั้นเส้นหมี่พิมายเนี่ยจะเหนียวน้อยกว่าเส้นหมี่โคราชนะ
แต่ข้อดีคือผัดแล้วเนี่ยจะแห้งมากกว่า
น้ำปรุงรสเข้าไปซึมเข้าไปแทรกในเส้นได้มากกว่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าถึงรสเข้าถึงน้ำเข้าถึงเนื้อ
เนี่ยเวลาเขาแพ็คขายเนี่ยเขาก็มัดแบบนี้

คุณผู้ชมเนี่ยทำกันสดใหม่แล้วเอาไปผัดนะคะ
อร่อยเป็นอีกหนึ่งเมนูเส้นที่
เรียกว่ามันก็ไม่ได้หากินยากซะทีเดียว

เพราะฉะนั้นใครที่แวะไปโคราชต้องไปแวะทานผัดหมี่พี่มายนะจ๊ะ